จากไปของราชาเพลงแหล่ค่ะพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนั้น
สร้างความเสียใจค่ะกับวงการเพลงลูกทุ่งนะคะ
รวมถึงพี่น้องคนไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะด้านครูเพลงชื่อดังอย่างครูสลาคุณวุฒินะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะก็ได้แต่งเพลงเพื่อมอบแด่พ่อวัยพฤษค่ะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ แฟนแฟนเพลงใจสลายกันหมดเมื่อได้ยินข่าวพอไว้พจน์ท่านถึงกำหนดกลับเมืองสวรรค์ กว่าครึ่งร้อยปีที่ชื่อนี้ขับกล่อมวงการงานบวชคนยังกล่าวขาน วันนี้
ตำนานราชาเพลงแหล่ จำต้อง ปิดลง ชื่อเพลงว่าแด่พ่อไวยพจน์ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นผลงาน ค่ะ
ชิ้นล่าสุดนะคะที่ครูเพลงฝีมือดีอย่างครูสลาคุณวุฒิค่ะแต่งขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการอาลัยรักแด่พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินผู้ล่วงลับค่ะแล้วก็ได้โพสต์เอาไว้ในช่อง YouTube บ้านครูสลาพร้อม
กับเผยแพร่เนื้อเพลงนี้นะคะแด่พ่อไว้พจน์เพลงนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
แฟนเพลงที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ
ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก
ยิ่งฟังเนี่ยก็ยิ่งคิดถึงพ่อวัยพฤษขึ้นมาจริงด้วยค่ะ
เนื้อเพลงก็เป็นการเชิดชูคุณงามความดี
แล้วก็ความสามารถของคุณพ่อวัยพฤษนะคะที่ล่วงลับไปค่ะ
จะบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะมากๆเลย คนที่รักพ่อไวยพจน์ก็เยอะนะคะ อย่างเราเองสองคน ก็เคยได้ร่วมงานเช่นเดียวกันนะคะ คุณพ่อเป็นคนที่น่ารักมากเอ็นดูพวกเราสองคนมาก ค่ะ